เรื่องนี้เขาฮือฮากันทั้งตลาดเลยตลาดแทบแตกนะ

ไม่ใช่พระสงฆ์ที่บินทบาทอยู่

ก็ไม่เห็นเลยเด็กวัดเด็กวัดจะใช้คำว่าอะไรดีสัตว์วัด
อะไรดีล่ะคุณวัววัววัด
ที่เดินบินทบาทกับหลวงพ่อเนี่ยตามติดตลอดเลยคุณผู้ชม
ทุกเช้าเลยชาวบ้านก็จะมาใส่บาทใช่ไหม
หลวงพ่อสุธีแห่งสำนักสงฆ์โคราช ครับ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมเล่าให้ฟังปกติเนี่ย
เราจะเห็นว่าคนที่มารับบาทกับหลวงพ่อเนี่ยจะเป็นเด็กวัดใช่ไหม
แต่ว่าที่ครั้งนี้เป็นวัววัดเนี่ยนะคะ
เพราะว่าคุณเห็นไหมว่ามันมีเหมือนลากของกลับไป
เหมือนเป็นรถเข็นลากไปค่ะแบบนี้แหละค่ะนะคะ
คือหลวงพ่อสุธีท่านบอกว่าท่านผ่านมาทำธุระที่นครนายก
แล้วก็เลยนำลูกวัวเพศผู้สีน้ำตาลอายุสองปี
เหมือนเป็นเด็กวัดแต่ว่าแบกของได้เยอะกว่าเข็นของได้
นี่เป็นดิฉันก็จะเรียกอะไรมันน่าเอ็นดูอะเจ้าวัววัดตัวนี้
ดิฉันแปลกใจตรงไหนรู้ไหม หลวงพ่อเล่าให้ฟังนะคะว่า ตรงไหน
ใครสงสัยกับดิฉันเลยเหรอคะ
แรมโบ้มาไงอะแรมโบ้ขึ้นรถตู้มาด้วยเหรอ?
เกาะหลังคารถตู้ไหมคะ

แล้วลองนึกภาพถ้าแลมโบมานั่งในรถตู้
นั่งในซีสแล้วก็อย่างนี้เหรอ
มันคงไม่ลำบากขนาดนั้นนะคะ
นั่งยังไง ที่นั่งอะ

อันนั้นลำบากกว่าเดิมอีกนะลัมโบ้นะ

ดิฉันก็ฝาก นักข่าวพี่นักข่าวนะคะ

เอาเป็นว่านะไม่ว่าจะมายังไงซะ
มาก็มากับพระแบบนี้สร้างความน่ารักสร้างความเอ็นดู

พอเห็นเจ้าแรมโบเดินมารับบาทกับหลวงพ่อแบบนี้
คนชาวบ้านเขาก็ใส่บาทไปด้วยอมยิ้มไปด้วยก็คือมีความสุขแหละ
เอาจริงนะเดี๋ยวนี้ยุคนี้สมัยนี้เราก็ได้เห็นหลายข่าวนะคุณชิสา
มีหมู บ้าง ใช่ น้องใบตอง ใช่หมูมี หมูป่ามีสุนัขยังมีเลย หมูป่า
มีสุนัขนี่คาบฝาบาทเลยนะ
มันก็ถือว่ามันได้ทำบุญไปด้วยมันเกิดหน้าชาติหน้าอาจจะได้เป็นคนก็ได้นะเป็นสิ่งดี